คุณยายเจ้าของร้านชำแล้วก็เด็กหญิงสิบสองขวบนะครับ
แต่ว่ามีหลานของคุณยายวัยแปดขวบที่บาดเจ็บสาหัสด้วย

แต่เป็นเพื่อนบ้านที่มานอนพักอยู่ที่บ้าน
แล้วก็โดนคนร้ายปาดคอจนเสียชีวิต

เข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สามสิบทับหกนะครับ
ในซอยเพชรหึง๒๓ตำบลบางยออำเภอพระประแดง

เมื่อวานไปตรวจสอบกันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
หน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
เข้าไปในห้องตกใจเลยนะคุณ
ตกใจเลยนะครับเพราะพบเลือดเต็มห้องเลย
กระจายเต็มพื้นและผนัง
และสิ่งที่สำคัญนะครับไปพบศพสองศพ
แล้วก็มีเด็กหญิงบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
อกจากนี้พบศพแมวอีกหนึ่งตัวนะครับ

บนเตียงนอนพบศพของเด็กหญิงอิสริยา
เพิกเฉยอายุสิบสองปี
ซึ่งเด็กหญิงอิสริยาเนี่ยอิสยาเนี่ยเป็นเพื่อนกับหลานวัยแปดขวบนะครับ

เป็นแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตร
เสียชีวิตเลือดกระจายเต็มที่นอน

คือศพของนางมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุหกสิบแปดปี
สภาพนอนหงายถูกเชื่อดคอเป็นแผลยาว หกถึงเจ็ด เซนติเมตร

เสื้อคอกระเช้าสีแดงใส่ผ้าถุงลายดอก
ใกล้กันในห้องเก็บของพบซากแมวลายดำขาว
ถูกเชื่อดที่ลำคอตายอยู่ภายในห้องแหละครับ
ส่วนเด็กหญิงอีกคนนึงอายุแปดขวบ
ก็คือเด็กหญิงอาภารัฐสำรวย
ซึ่งเป็นหลานของคุณยายมะลิ ได้รับบาดเจ็บที่ลำคอเป็นแผลถูกเชื่อด

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามทันที
อกจากนี้นะครับจากการตรวจสอบภายในห้องนะครับ
ก็พบมีดทำครัวหัวตัดยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรหนึ่งเล่ม

แล้วก็มีดตะขอเปื้อนเลือดรวมทั้งหมดมีมีดสองเล่มเป็นอาวุธสองเล่ม
ซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ

ใช่คุณคือในห้องน้ำเนี่ยที่คุณยายเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือจากการตรวจสอบเขาก็บอกว่าตัวที่มันเป็นเหมือนกับที่ระบายอากาศ
ตรงหน้าต่างกระจกระบายอากาศมันถูกเปิดออกเหมือนกับถูกถอดกระจกออกไป
แล้วก็คิดว่าจุดตรงนี้คนร้ายน่าจะปีนเข้ามา

เพราะว่าช่องว่างของตรงจุดระบายอากาศมันเท่าตัวคนเลย

ภายในบ้านยังพบร่องรอยการบรื้อค้นและร่องรอยการต่อสู้
ข้าวของล้มกระจัดกระจาย
ตำรวจเก็บรอยนิ้วมือของคนร้าย
รวมทั้งพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุนั้น

ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญเหมือนกันนะคุณนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุ

โดยบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น

ประตูบ้านและกำแพงถูกปิดไว้นะครับ
โดยประตูรั้วห่างจากตัวบ้านประมาณสิบเมตร
ด้านหน้าเปิดเป็นร้านขายของชำ
ทีมข่าวของเราก็เข้าไปสอบถามเพื่อนบ้านวัยห้าสิบปี

ช่วงเช้าประมาณหกโมงเช้าเมื่อวานนี้

ปรีชาไปตะโกนเรียกคุณยายมะลิ

เพราะบ้านคุณยายเปิดเป็นร้านขายของชำ
คุณยายมะลิยังลงมาเปิดประตู

จากนั้นคุณยายก็กลับขึ้นไปบนบ้าน
เพื่อจะเอากุญแจมาเปิดตู้ขายของ
เพื่อจะขายของให้นายปรีชาอยู่เลย
เขาก็ยืนรออยู่ประมาณห้านาที
ก็ได้ยินเสียงเด็กกรีดร้องอยู่ในบ้าน

นึกว่าเด็กอาจจะเล่นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ

เห็นนายภูล่าเดินเปิดประตูออกมาจากบ้านของคุณยายมะลิ

ทำไมถึงไปอยู่ในบ้านของคุณยาย

ก่อนจะมาบอกให้ตัวของคุณปรีชา

จะมีใครมาค้างอ้างแรม

ใช่คือถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกหน้าร้าน

ไม่มีเสียงตอบรับออกมาจากบ้าน
และเขาก็สังเกตเห็นมีรอยคราบเลือด

กับคุณยายมะลิและคนในครอบครัวนะครับ
ฟังเสียงของคุณปรีชาเพื่อนบ้านหน่อยฮะ
ผมก็สงสัยว่ามานอนบ้านเขาได้ยังไง

ยายให้มานอนเป็นเพื่อนผมก็เอกใจแล้ว

เพราะผมนั่งอยู่ตรงนั้นต้องนาน
ยายเขาเข้าไปนานไหมครับผม

นานอย่างนี้ครับระหว่างห้าถึงสิบนาทีเนี่ยคุณพี่ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ

สองหนอ่าแล้วตอนนั้นเราได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วเรา
แล้วข้างบ้านเขาก็โวยตะโกนมาว่า
จะร้องทำไมเป็นบ้ากันเหรอ

ตอนที่พี่ได้ยินเสียงเด็กร้องเนี่ย

แล้วตอนเขาเดินออกมาจากบ้านเนี่ยเราเห็นอะไรมันมีผิดปกติไหม

เลือดหรือร่องรอยการต่อสู้ไหมครับผม

แล้วเขาก็เดินออกไปแล้วอสมเขาก็เดินลงเดินขึ้นไปดู

ผมก็ถึงเดินเข้าไปดูเห็นเด็กนอนเสียชีวิตอยู่ข้างบนแล้ว
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม พอนายปรีชาเนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้แล้วว่าครับ
ในบ้านน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแน่เลย
นายปรีชาก็เลยไปตามเพื่อนบ้านอีกคนนึง
คือนางสมใจรอดสุวรรณบอกให้ช่วยเข้ามาดูหน่อย
นางสมใจเป็นคนแรกเลยนะคะที่เข้ามาในบ้านมาดู
แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะพอเปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ยนะ

วิ่งมาขอความช่วยเหลือสภาพเด็กคือมีเลือดออกที่คอ
เด็กหญิงวัยแปดขวบเป็นหลานของคุณยายมะลิ

แต่ว่าได้รับบาดเจ็บยังไม่ถึงกับตาย
แล้วคือให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้ค่ะ
ทีนี้นางสมใจก็เลยถามว่าคุณยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน

คือพูดไม่ออกเพราะลำคอถูกเชื่อดอยู่

ทีนี้นางสมใจก็เลยรีบไปดูที่ห้องน้ำ
ปรากฏว่าเห็นนางมะลิเห็นคุณยายมะลิเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เจอน้องวัยสิบสองปีก็คือเด็กหญิงอิสยา
ถูกปาดคอเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
เด็กหญิงอิสยาคุณเป็นลูกสาวของเพื่อนบ้าน
ที่มานอนค้างที่บ้านของคุณยายมะลิ
แล้วก็มานอนกับเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ก็คือหลานของคุณยายมะลิเด็กหญิงอาภารัฐ
อยู่ด้วยกันในคืนวันที่สิบห้า

เป็นคืนวันเกิดเหตุคือดวงถึงฆาตพอดีฮะ
ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ พอนางสมใจเห็นแบบนี้แล้วครับ

เดี๋ยวฟังนางสมใจเล่าเหตุการณ์อีกทีหนึ่งค่ะ พี่เป็นอสมอยู่แล้ว พี่ก็นึกว่าแกเป็นอะไร นึกว่าแกไม่สบาย พี่ก็บอกโอเค พี่ก็เลยรีบวิ่งไป แต่ทีนี้มันผิดปกติคือมันมีคราบคราบเลือดอยู่ข้างๆ
มีคราบเลือดอยู่ตรงห้องห้องห้องครัวเขาอะค่ะ ก็เห็นผิดปกติพี่ก็เคาะประตู ที่พี่เคาะประตูก็คือเคาะเคาะประตูว่าป้าแร่ป้าแร่เป็นอะไรหรือเปล่า ใจคิดว่าแกคงเป็นลม คิดว่าแกเป็นลมก็เลยเคาะประตู พอเคาะประตูเข้าไปบอกไม่ได้ยินเสียงตอบรับ ก็เลยบอกว่าถ้าป้าแร่ไม่เปิดออกมาหนูเปิดเข้าไปแล้วนะ
พี่ก็เปิดประตูปุ๊บเข้าไปในห้องเลย
สิ่งที่เห็นอันดับแรกก็คือหลานแกโดนปาดคอ
แต่เด็กมันยังยังมีสติก็คือเขาวิ่งออกมาหา
วิ่งมันวิ่งออกมาหาหาพี่อะ
วิ่งพอวิ่งออกมาพี่ก็ถามข้าวหอมแล้วยายอยู่ไหน

พูดกับแกอย่างนี้ว่าเออข้าวหอมเป็นอะไรหนูเป็นอะไร
เขาบอกแล้วยายอยู่ไหนแกก็ชี้ไปในห้องน้ำ
แต่พี่หันมาอีกข้างหนึ่งก็คือเห็นเด็กนอนเสียชีวิตอยู่อีกคนนึงแล้ว
คือเป็นเด็กเด็กหญิงอิสยานะคะ

ก็เดินเข้าไปในห้องน้ำก็ไปเห็นแกนอนเสียชีวิตอยู่
ไม่บอกค่ะแกพูดน้องพูดไม่ได้เลย
ได้ยินแต่เสียงเสียงเหมือนเสียงลมหายใจออกฟืด
ถามถามเพียงแต่ว่าน้องข้าวหอมยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
น้องจะชี้ไปที่ห้องน้ำบอกว่าอยู่ในห้องน้ำแต่น้องไม่พูดอะไรเลย
น่าจะเป็นนายภูล่าชาวลาวนี่แหละครับ
โดยบุกเข้าไปในบ้านของคุณยายมะลิเพื่อต้องการทรัพย์สิน
แต่ระหว่างนั้นคุณยายมะลิเห็นคนร้ายก็เข้าขัดขวางเกิดการต่อสู้
พลาดท่าถูกคนร้ายใช้มีดเชื่อดคอจนเสียชีวิต
ที่คนร้ายจะหันไปทำร้ายเด็กหญิงอิสยา
ลูกสาวของเพื่อนบ้านที่มานอนค้างคืนอยู่ที่บ้านนี้
โดยใช้มีดเชื่อดคอเสียชีวิตไปอีกคน
ส่วนเด็กหญิงอาภารัฐหลานสาวนางมะลินะครับหรือว่าข้าวหอม
บาดเจ็บสาหัสและคนร้ายยังจับแมวเชื่อดคอตายไปอีกหนึ่งตัว
ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายรายนี้น่าจะเป็นคนติดยาเสพติดหรือไม่ก็มีพฤติ
หรือไม่ก็มีพฤติกรรมทางจิตอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าเป็นเส้นทางหลบหนีนะครับ
หลังก่อเหตุนายภูล่าได้อาศัยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ออกจากจุดเกิดเหตุไปลงที่ปากซอยเพชรหึง ยี่สิบสาม ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง
ก่อนจะขึ้นรถรับจ้างสี่ล้อเล็กไปตามเส้นทางประชาอุทิศ เจ็ดสิบเก้า
ฝ่ายสืบสวนระดมกำลังออกติดตามไล่ล่าอย่างกระชั้นชิด
เพื่อที่ต้องการที่จะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้มากที่สุดให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยนะฮะ ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบ
ถามนายสมจิตหนูนาวินมอเตอร์ไซค์ วินมอเตอร์ไซค์เปิดเผยนะครับว่าเมื่อเวลาประมาณหกโมงครึ่งของเช้าเมื่อวานนี้ ขณะที่จอดรถรอลูกค้าอยู่บริเวณหน้าปากซอยเพชรหึง ยี่สิบสาม นั้น
นายภูล่าได้ขับมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมาจอดใกล้วิน
จากนั้นก็เดินมาขึ้นรถวินของเขาพร้อมกับบอกว่าให้ไปส่งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เพื่อหาเพื่อน ตัวพี่วินเนี่ยนะเขาก็ขับไปส่ง เมื่อไปถึงนายภูล่าจ่ายเงินมาให้ หนึ่งร้อย บาท
ตัวพี่วินก็หยิบเงินทอนให้เพราะค่าโดยสารห้าสิบบาท แต่นายภูล่ารีบไม่เอาเงินทอน
ก่อนที่จะมารู้ว่านายภูล่าคือคนร้ายที่เพิ่งจะก่อเหตุพี่วินบอกว่าตกใจอย่างมากเลยนะครับ
เพราะขณะที่นายภูล่าเดินมาขึ้นวินนั้นก็ไม่ได้แสดงอาการผิดปกติหรือว่ามีท่าทางลุกลี้ลุกลนแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่เห็นร่องรอยของบาดแผลด้วยแต่ว่าเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาเงินทอนก็รู้สึกแปลกใจแค่นั้นนะครับ

ถ้าทางลุกลี้ลุกลนไม่มีอะไรเลยครับปกติธรรมดา
ตอนนี้ผมไม่ได้สังเกตนะครับไม่ได้สังเกตแต่ว่าเขาก็ใส่เสื้อสีเขียว เกงขาสั้นประมาณสามส่วน

ส่งหน้าบิ๊กซีปกติเขาก็ให้ค่ารถผมมาร้อยหนึ่ง
ผมปกติจากนี้ไปถึงบิ๊กซีมห้าสิบบาท
ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยก้มจะหยิบตังค์ทอนให้เขา
เขาบอกว่าไม่ต้องทอนผมก็ปกติถ้าคนแต่งตัวลักษณะนี้
เขาต้องรอตังทอนใช่ไหมผมเลยแงะดูหน้าแป๊บนึง
ผมก็เลยบอกว่าอ้าวคนในซอยนี่ว่ะ
แต่ผมไม่ได้ถามอะไรเขาเขาก็บอกว่าเขาเพื่อนรอที่บิ๊กซีตั้งแต่หกโมงแล้ว
ผมจะไปหาเพื่อนผมก็ส่งเสร็จผมมองหน้าแล้วผมเลี้ยวรถกลับเลย
คือเขาให้ตังค์ผมมาร้อยหนึ่งผมก็ไม่ได้ทอน

ไม่รีบร้อนนะเขาก็เดินไปตามปกติเดินไปแล้วเขาก็ยืนรอรถรออะไรอย่างนี้
แล้วหน้าเขาล่ะหน้าเขา น่าจะออกแดงแดงครับเหมือนคล้ายคล้าย
คือคนกินเหล้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณผู้ชมครับส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุหรือนายภูล่าเนี่ย
ปัจจุบันพักอยู่ในห้องแถวให้เช่าระแวกที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปแถวนั้น
เปิดเผยว่านายภูล่ามาเช่าอาศัยอยู่ในห้องแถวตรงนี้

มักจะมีปากเสียงกับภรรยาเป็นประจำ
เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองและการดื่มเหล้า
คือนายภูล่าอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกน้อย
โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม

เรื่องการเบิกเงินค่าแรงที่เบิกมา
ถูกภรรยาไล่ออกจากห้องพัก

กระทั่งมารู้ข่าวว่าก่อเหตุฆ่าสองศพ

คือคนแถวนี้เขาก็จะรู้จักกันไปหมดแล้ว

บอกคุณยายมะลิเป็นคนดีเป็นที่รักของคนในชุมชน
เพราะว่าคุณยายมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือคนอื่น

คุณยายก็เคยให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับ
นิสัยเขาก็เป็นคนพูดเก่งอะพูดมากพูดเก่ง

กินเหล้าพูดมากพูดแพร่ม
ชอบด่ากับเมีย ด่าประจำ

นั่นแหละแต่เมื่อคืนนี้เขาก็ด่ากัน
แต่เขาก็ออกไปเลยเขาก็ไม่ได้เข้ามาอีก
ปกติเขาไปกินเหล้านี่เขาไปกินที่ไหนครับ

ซื้อร้านแม่นี่แหละร้านที่เขาฆ่านี่แหละ เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคือคุณยายมะลิเนี่ย
เขาก็เวลาเห็นมีแรงงานต่างชาติต่างด้าวเข้ามามาซื้อของ
ยังรวมถึงคนที่ก่อเหตุคนนี้ด้วยนายภูล่า
บางทีไม่มีเงินจ่ายค่าซื้อของ
คุณยายก็ให้เชื่อไว้นะ ให้ติดเอาไว้ก่อนให้ติดไว้ก่อนได้

แล้วก็ตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปสอบถามเพื่อนบ้าน
ตำรวจเขาก็มีการลงไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้ด้วยตรงห้องเช่านี่แหละค่ะ
รู้ว่าภรรยาของนายภูล่าเนี่ยพักอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้
ตำรวจสพพระประแดงเขาก็มีการเชิญตัวภรรยา
ไปสอบปากคำไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ภรรยายังไม่เชื่อเลยว่านายภูล่าเป็นคนทำ
ใช่แต่ภรรยายอมรับนะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
มีการทะเลาะกันจริงมีปากเสียงกันจริง
แต่ตอนนี้ภรรยาก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะ
สามีของเขาเนี่ยจะไปก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
จุดประสงค์นี่คือเพื่ออะไรจะเพื่อเงินก็ดูจะไม่ใช่
นี่ค่ะนางสาวประวีนาโพดิหลก
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นภรรยาของนายภูล่า
แล้วเมื่อวานอุ้มลูกน้อยวัยสองเดือนลูกชาย
มาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วก็บอกว่า
ตัวภรรยาอยู่กับนายภูล่าอยู่กินกันมาสามปีแล้ว

เย็นวันที่สิบห้าเนี่ยสามีหายออกจากห้องพักไป
ทางฝั่งของคุณปวีนาก็ไม่ได้สนใจว่าสามีจะไปไหน
เราก็ดูแลลูกเลี้ยงลูกจนลูกน้อยนอนหลับไป
พอตอนเช้าตื่นมาก็รู้ข่าว
ว่ามีคนเห็นว่าสามีออกมาจากบ้านของคุณยายมะลิ
แล้วก็พบว่าคุณยายถูกฆ่า
ฝั่งนางสาวปวีนาก็ตกใจค่ะ
ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นรวมถึงสามีเองก็ไม่กลับมาที่ห้องอีก
ทีนี้พอสอบถามถึงชนวนการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นางสาวปวีนาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำงานเนี่ยนะ
สามีเป็นช่างเชื่อมทำงานอยู่

เท่าแก่ใจดีเวลาที่ไม่มีเงิน
ก็จะไปเบิกเท่าแก่มาใช้ตลอดเลย
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของเงิน

เพิ่งไปเบิกเงินจากเท่าแก่มาล่วงหน้า สามพัน บาท
แต่ทีนี้สามีเอามาให้นางสาวปวีนาสองพันบาท
แล้วนางสาวปวีนาก็เลยไปถามเพื่อนข้างห้อง

อ้าวจริงสามีเนี่ยเบิกเงินมาสามพัน

แล้วก็เลยมีปากเสียงกันเรื่องนี้แหละ

หลังจากนั้นสามีก็ออกจากบ้านไป
เดี๋ยวฟังภรรยาของนายภูล่าเล่าเหตุการณ์นะคะ

ห้าโมงกว่า

ตังค์หนูเสร็จหนูก็ไปซื้อกับข้าวแล้วเขาก็ดูลูก
อืม คือเขาเบิกเงินมาจากที่ทำงาน

ก็ ทีแรกก่อนจะออกไปใช่ไหม

ร็จปุ๊บแล้วทีนี้หนูกลับมามันก็เปลี่ยนกางเกงที่มันใส่ทำงาน

เข้ามามันก็คุยกับลูกมันปกติ
เราคิดว่าเขาแบบน่าจะเครียดไหม
หรือว่าเขาเป็นอะไรกินเหล้าเมาหรืออะไรยังไง

เสร็จแล้วเขาบวชเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ

แล้วทีนี้เขาก็ไม่ผูกไม่เถียงไม่อะไร
แล้วเขาก็นิ่งไม่ได้พูดอะไร

มันจะเถียงเถียงเถียงนี่มันไม่พูดอะไรเลย

อยากให้เขามอบตัวแล้วก็
บอกว่าหมดเวรหมดกรรมจากกันสักที

ลูกหนูเลี้ยงของหนูได้

เขาเล่นด้วยกันทุกวันไหม ทุกวัน
นี่ก็หัวอกภรรยาของนายภูล่านะครับ

ชัยทัศน์สนิทวงณอายุทยา

ร้านของชำมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วแม่ก็เป็นที่รักของคนในชุมชนนะคะ

คุณแม่จะอยู่กับหลานแท้
วัยแปดขวบก็คือน้องข้าวหอม
แล้วก็อีกคนนึงคือเด็กหญิงวัยสิบสองปี

อิสยาก็เป็นลูกหลานของคนแถวนั้นนะคะ

แล้วลูกชายก็เล่าให้ฟังว่าคุณแม่เนี่ยนะ จะเปิดร้านขายของ

หลังจากนั้นก็ปิดร้านปิดประตูรั้วไม่ให้ใครเข้ามา
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายภูล่าเนี่ยแอบเข้าไปตอนไหน
ที่บ้านที่ร้านของชำเนี่ยไม่ได้มีกล้องวงจรปิดด้วย
พอคนในชุมชนโทรมาบอกว่าแม่ถูกฆ่าปาดคอ
ลูกชายตกใจมากแล้วไม่คิดว่านายภูล่าจะกล้าก่อเหตุ
ที่ผ่านมาแม่ช่วยเหลือนายภูล่าเอาไว้เยอะเลยนะคะ
ฟังเสียงลูกชายของคุณยายมะลิหน่อยค่ะ
เขาขายของมาหลายปีแล้วครับสิบปีแล้ว

เพราะว่าเด็กในชุมชนรักป้าแกทุกคน

ผมเนี่ย แล้วคุณคุณป้าที่เสียชีวิตเนี่ยสนิทกับคนร้ายไหมคะ ก็
เห็นคนแถวนั้นบอกรู้จักกันอยู่
คนร้ายก็มาเซ็นของกินมาอยู่
ไม่ได้มาอยู่บ้านนะคือแบบมาซื้อของที่นั้นในนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับในบ้านที่เกิดเหตุก็มีคนตายสองคน
ก็คือคุณยายมะลิกับน้องอิสยาวัยสิบสองขวบ
ซึ่งเป็นลูกหลานของเพื่อนบ้าน
ส่วนน้องข้าวหอมวัยแปดขวบซึ่งเป็นหลานแท้ของคุณยายมะลิ
บาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็แมวอีกหนึ่งตัว
นายปัญญาเจ๊สแมนเปิดเผยว่าเด็กหญิงที่เสียชีวิต
หรือว่าน้องอิสยาเป็นหลานแท้ของเขาเองนะครับ
คือคุณยายมะลิเคยเลี้ยงดูน้องอิสยามาก่อนนะครับ
จนเกิดความสนิทสนมกันซึ่งน้องอิสยาหลานของคุณปัญญาเนี่ย
ก็มักจะไปนอนที่บ้านของคุณยายมะลิเป็นประจำ
ไม่คิดเลยว่าในคืนวันนั้นจะเป็นคืนถึงฆาตของหลาน
ก็คือของน้องอิสยาวัยสิบสองขวบเนี่ยนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนี้แบบนี้ขึ้นกับหลาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ก่อเหตุคือนายภูล่า
ซึ่งคุณยายมะลิเคยให้การช่วยเหลือไว้
อกจากนี้นายภูล่าก็เคยมานั่งกินเหล้ากับน้องชายของคุณปัญญาที่บ้านอีกด้วยนะครับ
คือก็เป็นคนระแวกใกล้เคียงกันนั่นแหละ

ไม่เชื่อว่าจะมาก่อเหตุทำได้กับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับ ก็มีเมารั่วๆครับเมารั่วๆแต่ก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ครับพี่ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไงเพราะว่ายายเขาก็ช่วยเหลือมันอะไรประมาณเนี้ย
ไม่คิดว่ามันจะมาทำแบบนี้ ผมก็รู้ข่าวตอนเช้าน้องโทรมา ว่าหลานเสียโดนฆ่าปาดคออะไรประมาณนี้ครับ เคยเห็นหน้ามันครับ เคยเห็นหน้ามัน แต่ไม่คิดว่ามันมันมันมันมา
บ่อยครับบางทีก็มานั่งกินเหล้าอยู่กับน้องผมอะไรประมาณเนี้ย
แต่ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้ครับ

นายปัญญานี่เป็นลุงของเด็กที่ตายนะฮะ

ถามว่าคุณแม่ของน้องอิสยาไปไหนรู้เรื่องไหม
คุณแม่ของน้องทำงานอยู่ต่างประเทศ
พอรู้ข่าวเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหเสียใจเหลือเกินแล้วก็แค้นอะ
แม่บอกด้วยว่าไม่มีทางที่จะให้อภัยแน่นอน
คือฆ่าลูกไม่พอยังมาฆ่ามาฆ่าเนี่ยยายมะลิอีก
แล้วบอกด้วยแบบนี้ไม่ใช่มนุษย์แล้ว
ลงมือก่อเหตุได้ยังไงขณะที่เด็กกำลังหลับอยู่
แม่ของน้องอิสยาไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาร่วมงานศพของลูกได้
คุณ นี่ก็โทรมาบอกพี่ชายคือลุงของน้องอิสยาให้มาดูหน่อย
ใช่ คือได้แต่ส่งเงินมาช่วยเรื่องงานศพครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โห โมโหแล้วก็แค้นอยากจะฆ่า
อยากเจอคนร้ายและฆ่าด้วยมือของตัวเองเลยนะคะ

เรื่องทางคดีค่ะเราก็ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิโรธ
ไกรวชิรสิทธิ์ผู้กำกับการสพพระประแดง
ก็บอกว่าตอนนี้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่ามีสร้อยคอทองคำสองสลึงหนึ่งเส้น
แหวนทองคำหนึ่งสลึงหนึ่งวงหายไป
ส่วนเงินเนี่ยคุณยายมะลิเขาจะหยอดเงินเป็นแบงค์พันธุ์นะคะ
เอาไว้ที่กระปุกไว้ที่หัวเตียง
หายไปยังไม่ทราบจำนวน
แล้วก็เจอร่องรอยการรื้อค้น
ทีนี้มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมว่า
คนร้ายจะไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ
น้องวัยสิบสองปีเด็กหญิงอิสยาไหม
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะ
จะต้องรอเรื่องผลการชนะสูตรศพก่อน

ก็บอกว่ายังไงก็ต้องตามตัวนายภูล่ามาดำเนินคดีให้ได้

ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนเรื่องที่นายภูล่าฆ่าแมวตายไปหนึ่งตัวเนี่ย
จะโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์ไหม
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ
แล้วก็อาการของน้องข้าวหอม
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าญาติเปิดเผยนะ
ว่าอาการของน้องข้าวหอมตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้ว นะฮะ

เมื่อวานนี้ตั้งแต่ที่ได้รับแจ้งเหตุคือประมาณหกโมงเช้า
จนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายภูล่า
มือฆ่าปาดคอยายหลานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
คือหนีจากพระประแดงสมุทรปราการ
ตำรวจไปจับกลุ่มได้ขณะที่เตรียมหลบหนี

นายภูล่าให้การรับสาภาพ

คิดอยากได้เงินของคุณยายมะลิ
เพราะว่าตอนที่ไปซื้อของที่ร้านของคุณยายอยู่บ่อยเนี่ย
เชื่อว่าคุณยายน่าจะมีเงินเยอะ
เคยเห็นว่าคุณยายมะลิใส่สร้อยคอทองคำด้วย

คุณเข้าไปที่บ้านของคุณยายมะลิในช่วงประมาณตี๓
ย่องเข้าไปในบ้านของคุณยาย
แมวอยู่บนบ้านมันร้องเสียงดัง
หยิบเอามีดทำครัวมาปาดคอแมวซะก่อน

เพื่อเป็นการทดลองมีดก่อน

จากนั้นก็บรื้อค้นหาทรัพย์สิน
จนกระทั่งยายตื่นขึ้นมาเจอเข้า
ตัวเขาเองก็เลยจึงใช้มีดปาดคอยายเข้าไปสามครั้ง

ระหว่างนั้นมีเด็กน้อยมาเห็นตนเอง
เอามีดทำครัวปาดคอเด็กน้อยต่ออีกจนเด็กล้ม
ซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็น่าจะหมายถึงน้องข้าวหอม
วัยแปดขวบซึ่งเป็นหลานแท้ของคุณยายมะลิ

แต่น้องข้าวหอมเนี่ยบาดเจ็บนะครับ
แต่คนร้ายไม่รู้ว่าบาดเจ็บคิดว่าเสียชีวิต
และจากนั้นก็เข้าไปรื้อทรัพย์สินในห้องนอน

่องเข้าไปปาดคอเด็กที่นอนอยู่อีกหนึ่งคนจนเสียชีวิต
อิสยานอนหลับอยู่บนเตียงเฉยไม่ได้อะไรเลยนะคะ

หลังจากก่อเหตุแล้วได้นั่งวินจากปากซอย

ก่อนจะนั่งแท็กซี่ไปลงที่หมอชิด
หาซื้อเสื้อผ้านะฮะหาซื้อกางเกงเสื้อและรองเท้าเพื่อเปลี่ยน
โดยชุดที่ใส่ก่อเหตุทิ้งในห้องน้ำที่หมอชิด
จากนั้นได้บอกคนขับรถทัวร์บอกว่าไม่มีบัตร

คนขับบอกว่าค่ารถ หนึ่งพัน บาทละกัน
โดยตัวนายภูล่านั่งเบาะข้างคนขับออกจากกรุงเทพ
ช่วงเวลาแปดโมงเมื่อวานนี้
ถึงเก้าโมงเช้าถึงจังหวัดยะโสธรก็ช่วงบ่ายสองบ่าย
ที่คนในรถทัวร์จะพาไปขายทอง

แล้วก็ซื้อตัวรถทัวร์ต่อ
นั่งต่อมานะฮะจนถูกจับได้
ขณะที่รอเพื่อจะหลบหนีข้ามไปยังประเทศสปลาว
ซึ่งจับได้ที่มุกดาหารนะคุณนะ
ตำรวจสพมุกดาหารควบคุมตัวไว้ที่สพเลย

ส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่พื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือที่สพพระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการแล้ว

ใช่ค่ะตำรวจทำหน้าที่เร็วมากนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในการตามจับกลุ่มตัวคนร้ายในภูล่าเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ
คำสารภาพเบื้องต้นเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะน่ากลัวนะ